หลังมีข่าวหลุดออกมาถึงความเล่าร้อนของในแบบหล่อหุ่นล่ำ
ที่เกี่ยวก้อยหนุ่มใหญ่สายเปย์หน้าตาดี
แอบไปแซ่บจนน้ำทะเลนั้นแตกกระจาย
นายแบบเราก็ไม่ค่อยรู้มั้ยมันก็ไม่ค่อยดังอะเนาะ
เท่านั้นยังไม่พอเพื่อนพ้องที่เห็นแล้วต่างเข้ามาแซวกันยกใหญ่ว่าคู่นี้เนี่ย

ได้เบาะแสมาแบบนี้ก็ทำเอาต่อมเผือก

เดากันยกใหญ่ว่าในแบบขุนแซ่บนี้เป็นใครกันแน่
แต่แววมาว่าในแบบคนนี้กำลังจะมีละคร
และอีกหนึ่งคุณจะอุ๊ยทำไม

ก็ใช่ไงก็เป็นดารา จะโอ๊ยทำไม
ถ้าเขาเป็นดารานายแบบมีเป็นหมื่นเป็นแสน

และอีกหนึ่งความพีคสุด
ของผู้สุดหล่อคนนี้คือ
แอบหนีเมียหนีลูกมาแซ่บว่ะ

เดี๋ยวนะ คือ
สุดหล่อคนนี้แอบหนีลูกหนีเมียมาแซ่บ

ในแบบ อ๋อในแบบยังไม่มีแต่ผู้ชายมี
สายเปย์มี ใครอะ ในแบบ ในแบบมีเป็นแสน

ตบจูบตบจูบนี่ตอนกลางคืนที่
คอนโดเลยนะ ใครวะ ใครวะ รับใครรับใคร

นี่ขับไม่กี่คนนะรถยี่ห้อนี้ทำเป็นเล่น
ตอนกลางวันนี้เราดูสักทุ่ม๒ทุ่มดูละครอุ๊ยแซ่บมากหน้ากินแบบอรรชนีแบบกรี๊ดกาตอนกลางวันคืนมาตอนเช้าเล่นโอ๊ยตายเป็นผู้ชายเล่นฟิตเน็ตตายสักพักนึงกลางคืนอ้าวตายแล้วทำไมไปมองผัวกูใหญ่เลยลูกมันตายแล้วก่อนหรอก
ชวน ช่องทาง เยอะแยะ เยอะแยะตอนนี้อู้ตาย ฉันสิแต่งหญิงสู้ตาย เราเราไม่รู้เลยคุณแม่จริงๆ

ไม่จริงเหรอตั๊กไม่ถามจริงตั๊กเป็นนักตั๊ก

ก็เรื่องนี้พิธีกรรุ่นใหญ่สองคนเล่าให้ฟังเลยว่า
ฝากไปบอกมดดำเลยนะบอกลูกชายหน่อยที่ตึกอะ

อุตส่าห์เรียกเพราะว่าติดตามละครกรี๊ดกัส
เป็นจริง เชิดว่ะ เชิดใส่ไม่ไหวนางโกรธอยู่ทุกวันนี้นะว่าไม่ดูละครเลย

ไม่ใช่ของฉัน หรือเปล่า ฮะ แค่ไม่ไหว้ เป็นจริงๆ ตั๊กเป็นจริงๆ
เอานุ่มฉันพูดถึงเรื่องดาราอีแองจี้เล่าถึงดาราเดินเชิด
เชิดสิทธิ์มึงอย่ามาหมกมุ่นอยู่เรื่องกระเทยไม่กระเทยงงงกันเบรก